ขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ นางเคยเห็นหน้าตาข้ากับเจ้ามาก่อนหากว่านางพูดออกไปก็จบเห่แน่
ท่านยาย ท่านยาย ท่านยาย
ท่านฆ่านางเหรอ
ตามได้ในคู่วุ่นชุลมุนรัก ทุกวันพุธถึงศุกร์เวลา เก้าโมงครึ่ง
และ ห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง